คุณผู้ชมปัญหาครูทำโทษเด็กเกินกว่าเหตุนะคะ
ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เด็กคนนี้เห็นบอกว่าร่างกายช้ำไปหมดเลยโดยเฉพาะที่บริเวณก้น
ใช้ไม้กระบี่กระบองตีจนหักแบบนี้คุณคะ
แล้วเพื่อนของพ่อแม่ของน้องเนี่ยเอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
คุณดูบาดแผลดิเกินไปไหม
เด็กทำผิดอะไรเนี่ยเด็กทำผิดเพราะว่าเด็กไม่ทำการบ้าน
ครูก็เลยใช้ไม้กระบิกระบองตีจนหักแล้วก็ตีซ้ำแล้วซ้ำอีก
นับไปนับมาเนี่ยสองห้าเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกครั้งไม่ต้องเอาไปซื้อหวยนะ
เลขไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่ตีตั้งแต่สามโมงเช้า
จนกระทั่งเด็กนั่งเรียนไม่ได้เพราะว่าเจ็บก้น
แล้วน้องปั่นจักรยานกลับบ้านไปถึงบ้านเนี่ยเกือบหกโมงครึ่ง

เพื่อนของคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยไลฟ์สดตอนที่ไปเยี่ยมน้องด้วยค่ะ

อะไรอะเขาเรียกอะไรไอไออีดาบอะไรอะหวายอะอีดาบหวายกระบี่

ไม่ยั้งไม้หักกับเพื่อนตีรูดเดียวเที่ยวเดียว

แล้วมันมามันมาโรงเรียนป่ะ

โรงเรียนนี้อยู่ในสังกัดของสพท่านเห็นแล้วนะคะ
กรุณาไปตรวจสอบให้ด้วยนะคะ

โรงเรียนสุคลธา ราม อำเภอ บางซ้ายมัน ตีเกิน เหตุอะ

คนที่ลงมือตีน้องคนนี้น้องอายุเก้าขวบชื่อว่าครูแนน
ซึ่งตอนนี้ผู้ปกครองบอกว่าได้รับการติดต่อ
จากผู้อำนวยการของโรงเรียนและให้มาพูดคุยกันในวันนี้
ผู้ปกครองบอกว่าหากไม่ได้รับคำชี้แจงที่มีเหตุผลที่เพียงพอ
ทางผู้ปกครองจะไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายกับครูแนนนะคะ

อันนี้ครูทำโทษเด็กหนักจังเลยเนอะนะครับ